รักมากโตจนที่ว่าตอนนี้คุณแม่คุณพ่อใช้งานได้แล้วนะ เป็นเพื่อนกันไปเลย
เพื่อนกันไปเลยไปดูนิดนึงละกันนะคะนี่เลยเจ้าตัวแสบของเราน้องปาลิน น่ารักมาก นี่แหละนะคะเป็นลูกสาวค่ะของ ฉีดยาเหรอเนี่ย ชอบลูกนี้มาเลย
พี่เป้ยนะคะแล้วก็พ่อป๊อปนั่นเองค่ะตอนนี้เริ่มโตเป็นสาวแล้วนะเรียกว่า
โตจนทำกิจกรรมต่างๆเป็นเพื่อนคุณแม่ได้แล้วและล่าสุดค่ะ
ก็เกิดเป็นโมเมนต์น่ารักแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
นี่เลยโอ้โห
ลูกจ๋าจ้างร้อยเล่นล้านเลยนะ

รูปที่คุณเป้ยลงสวยนี่คิดว่ามีช่างภาพแบบจ้างไปแพงนะ

ดูการจัดองค์ประกอบภาพซะก่อนธรรมดาที่ไหน
ไม่น่าเชื่อว่ามือปุ้มอันนั้น

คุณแม่ก็สวยด้วย เออดูนะมือมือเขาปุ้มปะล่ะ
นี่ดูซะก่อนความทุ่มเทนะ
ถ้ายืนถ่ายธรรมดาไม่ได้ต้องลงไปนอนถ่าย

แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้เห็นความตั้งใจของลูกสาว

ลูกสาวที่แบบโตจนตอนนี้เป็นเพื่อนคุณแม่ไปแล้วนะคะ

นี่เด็กหญิงแตงไทยค่ะ

เพราะอะไรรู้ไหมคะโตทันใช้ปวดคอ

ซึ่งน้องแตงไทยก็ทำหน้าที่ดีมากนะคะ

แล้วบอกว่านะคะแตงไทยเนี่ยตอนนี้คือเป็นเพื่อนคุณแม่ไปแล้ว

บางวันทำหน้าที่เป็นอะไรรู้ไหมคะ

จะเอามาอาบแดดตรงหน้าบ้าน
เรานี่ได้ใครมาเนี่ย โอ้โห
ยังจะถามอีกว่าได้ใครมา

ถอดแบบกันมาเป๊ะเลยนะคุณผู้ชมนะ
ปิดท้ายกันที่สาวน้อยรุ่นจิ๋วค่ะน้องเวท

สาวน้อยคนนี้บอกเลยว่าถ้าโตเป็นสาวเมื่อไหร่นะคุณผู้ชมนะต้องถูกใจแม่ใบเตยแน่นอนเพราะว่าน่าจะเป็นเพื่อนขาช็อปได้แน่เลยนะคะ
ดูสิตอนนี้นะคะยังเบบีอยู่แต่ว่าคุณแม่ก็กระเตงไปช้อปปิ้งกันตลอดเลยนะคะ